ดูรอยแปลกที่เกิดขึ้นบนรถของสาวรายนี้
เชื่อว่าเห็นแบบนี้แล้วให้โชคแน่เบย
มาอีกแล้ว

นั่นน่ะสิ ปกติที่เราเคยเห็นบนหลังคารถเลย แปลกดี

ถูกต้องแต่คราวนี้มาข้าง
แปลกอยู่เหมือนกันเป็นร่องรอยแบบนี้คุณว่าประหลาดไหม

สมมุตินะมันเป็นร่องรอยของการเลื้อยของพญานาคจริง

จะไปเลื้อยข้างรถอย่างนี้เหรอแปลกนะ
แปลกสิเป็นไปได้ยังไง
เอาไปดูกันหน่อยฮะเขาบอกว่าถ้าลองวัดความยาวของไอ้รอยพันนี้แล้วล่ะก็
เฮ้ยรวมนะอันนี้แบบรวมนะยาวกว่าตัวรถอีก
สักสามเมตรได้ว่างั้น พันรอบรถอย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ไปดูกันหน่อยว่ารถคันนี้มันอะไรยังไง
กงกง กงแปลว่าอะไร

เอาป้ายทะเบียนแบบนี้ผมไม่ขออ่านต่อแล้วกันเห็นคาตากันอยู่แล้วอะเนาะ
เป็นชาวจังหวัดนครนายกฮะเขาเอารถของเขามาจอดเอาไว้ตรงนี้
แล้วก็ถ่ายคลิปคลิปแบบนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากไปทำบุญกระถิ่นใหญ่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ในช่วงบ่ายพอกลับมาก็เจอรอยประหลาดแบบนี้

เพราะส่วนตัวเธอมีความเชื่อเรื่องของพญานาคอยู่แล้ว

คนเขามีความเชื่อก็ว่ากันไป
แล้วเธอบอกว่าเอาจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเธอนะ
ปกติเนี่ยเธอโอเคเป็นคนที่เชื่อเรื่องของพญานาค
แล้วเธอก็เคยเห็นเฉพาะในข่าว
ว่ารอยพญานาคมันจะออกมาแบบนี้
ตามรถราอะไรก็ว่าไป
สงสัยดูตลอดดูข่าวไทยรัฐ
แล้วเขาบอกว่าจะมาในช่วงใกล้วันออกพรรษาของทุกปีอยู่แล้ว
มาเกิดขึ้นกับเธอเข้าแปลกใจเหมือนกัน
แต่ก็รู้สึกดีใจนะก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้
เชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบ
ชาวเน็ตสายมูตามความเชื่อมาเห็นคลิปนี้เข้า
โอ้โหคอมมงคอมเมนต์สาธุสาธุขอโชคลาภกันก็เยอะ
นี่เดี๋ยวนี้เขาขอโชคขอลาบกันทางอินเตอร์เน็ตแล้ว
ก็คือคอมมงคอมเมนต์สาธุกันก็ว่ากันไป
จะตามนั้นตามนี้ตามไหนไม่มีใครรู้หรอกครับ

ได้แต่ดูแล้วก็มานั่งคิดว่าไอ้รอยแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะลองพิมพ์คำว่า